ชุบุรีเกิดเหตุเหมือนกันนะครับ
ยิงกลางลานวัวเลย
คนร้ายประกบยิงขาใหญ่วัวลานเมืองเพชรนะครับ
สี่นัดซ้อนดับคาลานวัว
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปตรวจสอบนะ
มีคนเข้าไปแสดงความอาลัยต่อคนตายเยอะเลย
เพราะว่าคนตายน่าจะมีชื่อเสียงอยู่นะครับ
ในวงการของวัวลานนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักเกือบเที่ยงคืนนะครับ
ลานวัวชั่วคราววัดเวียงคอย
ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
พบศพของนายเรืองโรธนุชสิน
ฉายาของเขาคือสาโรธบางเข็มอายุสิบสองปี
เป็นผู้กว้างขวางในวงการวัวลานเมืองเพชร
ถูกคนร้ายใช้ปืนเก้ามมประกบยิงเข้าที่ขมับขวาท้ายถอยแล้วก็แขนซ้ายนะครับ
ทีนี้ครับพยานที่เห็นเหตุการณ์การยิงต่อหน้าต่อตา
ก็คือนายสมนึกสังแก้วอายุหกสิบปี
เล่าให้ฟังบอกว่าผมนำวัวลานมาจากจังหวัดนครปฐม
และก่อนเกิดเหตุนายสาโรธคนตายได้เดินเข้ามาพูดคุยกับเขา
พูดกันได้ไม่กี่คำเสียงปืนก็ดังสนั่นสี่นัด
นายสาโรธล้มลงเสียชีวิตต่อหน้าผมทันที
โดยคนร้ายเป็นชายวัยกลางคนสวมเสื้อแขนยาวลายสก๊อตกางเกงขายาว
หมวกปีกคุมศีรษะทำให้มองไม่เห็นใบหน้านะครับ
แล้วก็หลังจากลั่นกระสุนสังหารแล้วก็เดินฉีกตัว
ไปทางด้านหลังวัดหายไปในกลีบเมฆ
โดยทีมงานของเขานะหมายถึงทีมงานของลุงสมนึกเนี่ย
ยังถูกลุกหลงเข้าที่ขาบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
เท่ากับครั้งนี้มีคนตายหนึ่งแล้วก็เจ็บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ลุงบอกว่าลุงยืนคุยกับเขา ใช่ยืนคุยกันคุยอะไรกัน เออคุยเรื่องวัวตอนที่คุย คุยนี่คน คุยเรื่องวัว

คนตายนะเดินมาเขาอยู่ผมพักเนี่ย เออก็อยู่พักสองนาทีแล้วคนที่ยิงมันมาเพราะยืนสองนาทีเหรอ คนมาเนี่ยมันมันมันพุ่งมาที่สังเกตนะคน เนี่ยคนตายเดินมาหาท้ายรถเนี่ยแหละคุณนะ
เอาวัวลงเองนะฮะแล้วก็ถูกยิงต่อหน้าต่อตา

เพราะว่าได้ภรรยาคนแรกที่ตำบลบางเข็ม
อำเภอเขาย้อยเพชรชบุรีนี่แหละครับ
เพื่อนฝูงในแวดวงวัวลานตั้งให้
เพราะว่าเป็นคนกว้างขวางในวงการวัวลานภาคกลาง
แล้วก็เป็นคนที่ประสานจัดงานกิจกรรมวัวลาน
หลังจากเกิดเหตุนะเพราะเขาเสียชีวิตถูกยิง

แสดงความเสียใจการจากไปของสาโรธบางเข็มเป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเคารพผู้เสียชีวิตเหมือนพ่อ
เหมือนคนในครอบครัวไม่น่ามาด่วนจากไปเร็วแบบนี้นะครับ
ทีนี้ด้านของคดีล่าสุดเช้าที่ผ่านมา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะ

เจ็ด หน่วยปฏิบัติการพิเศษและก็ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
รวมถึงตำรวจสพในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

ตำรวจระบุว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะฮะ

ส่วนชนวนสาเหตุตั้งไว้หลายประเด็น
เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมวัวลานนี่แหละ
มันไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของขัดใจใครหรือเปล่านะครับ

แล้วก็ยังมีประเด็นอื่นที่ตำรวจบอกว่าเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวถึงจะบอกครับเพราะมีผลต่อทางคดีนะครับ

ผู้เสียชีวิตมีประวัติทางคดี
ซึ่งต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็ช่วงเย็นวันนี้นะครับจะมีการประชุม
เพื่อสรุปความคืบหน้าของคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ